สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
กลับมาแล้วครับกับช่วงอบตขอปรุง
เราขอพาคุณผู้ชมมาย้อนความสนุกกันที่นี่เลย
อบตสวนพึ่งอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
จังหวัดที่ไม่ได้มีดีแค่รีสอร์ทและสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงาม
แต่ยังโดดเด่นเรื่องวิถีวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
เรื่องอาหารพื้นถิ่นของชาวมอนเขากับเมนูที่มีชื่อว่ากระบองจ่อ
สำหรับวิธีการทำกระบองจ่อนั้นก็ง่ายแสนง่ายครับ
เพียงแค่นำมะละกอมาขูดให้เป็นฝอยหรือตัดให้เป็นชิ้น
นำไปคลุกเคล้ากับแป้งข้าวเจ้าที่ผสมน้ำรอไว้
เมื่อเข้ากันดีแล้วครับหยิบลงกระทะในน้ำมันที่ร้อนจัด
ทอดพอให้สีออกเหลืองเหลืองครับหยิบขึ้นมาจิ้มกับน้ำจิ้มรสชาติ
เปรี้ยวหวานรับรองเด็ดสุดๆเลยล่ะครับ
ซึ่งแม่แม่ทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องมาทำเจ้าเมนูกระบังจ่อนี้ให้หรูหราและอร่อยที่สุด
เพื่อชิงเงินสนับสนุนชุมชนหนึ่งหมื่นบาท
ว่าแต่วัตถุดิบในวันนี้มีครบหรือยังจ๊ะน้องพลอยคนสวยช่วยตรวจทานหน่อยสิจ๊ะ
เกลือ น้ำมัน อันนี้ขมิ้นนะคะ ขมิ้นบด แล้วก็พริกค่ะ นี่แป้งสาลีเกลือ ขมิ้น พริก
พร้อมนะครับ เอ้ามะละกอ พร้อมค่ะ นี่แหละค่ะ คือวัตถุดิบที่เราต้องออกไปหากัน
เพราะตอนนี้เป็นสิ่งที่มันกำลังเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว อ่า โอเค ไม่มีมะละกออย่างเดียวนะครับ
งั้นขอตัวแทนสีละสองท่านครับเชิญด้านหน้าครับสีละสองท่านครับ
พร้อมนะครับเดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปหามะละกอเอามาทำกระบองจ่อนะครับ
พร้อมแล้ว ไปเลย ภารกิจตามหามะละกอเพื่อนำมาทำเมนูกระบองจ่อห้าดาวเริ่มแล้วล่ะครับ
ทั้งสองทีมเนี่ยต่างก็แยกย้ายไปหากันคนละทิศคนละทางกันเลยล่ะครับ
ซึ่งทีมสีส้มเนี่ยเขาบอกน้องพลอยว่าจะขอไปเก็บมะละกอที่บ้านป้ามนคนรู้จักนั่นเองล่ะครับ
แม่ค่ะนี่เราจะไปหามะละกอกันที่บ้านป้ามน บ้านป้ามนนี่ทำไมอะคะเขาปลูกเยอะหรือว่ายังไงคะ
ปลูกเยอะค่ะปลูกเป็นเป็นสวนว่างั้น
ตอนนี้ทีมสีส้มก็เดินทางมาถึงบ้านป้ามนแล้วล่ะครับ
ป้ามน ป้ามนคะป้ามนอยู่ไหนคะ ป้ามนสวัสดีค่ะ

จะมาขอมะละกอประมวล เออจะเอาไปทำอะไร
ไปทอดกระป๋องจอ ป้ามนจะให้หรือเปล่า ให้
แม่ป้ามนเขาใจดีคนรู้จักกันแบบนี้มีเหรอจะไม่ให้
จะเอากี่ลูกบอกป้ามนเขาไปสิ หนูไม่เอาเยอะหรอก
แค่สองกระบุงเองแค่สองกระบุงเอง เออ เฮ้ยสองกระบุง
นี่เขาเรียกไม่เยอะเหรอแม่ ดูป้ามนแกด้วย
ได้ยินปุ๊บถึงกระสุดเลยล่ะครับ
ใช้ไม่ได้ลูกมันน้อยไปเอาตรงนู้นลูก ใหญ่ๆ ดิ เอ้าหา ต่อ เร็ว

หามะละกอในสวนยายนี่หายากจัง
เขาให้มาเก็บฟรีฟรีก็ดีแล้วล่ะครับยังจะมาบ่นเขาอีกเอ้า
มะละกออยู่อย่างทุลักทุเลครับขอไปตามดูทีมสีฟ้าหน่อยดีกว่า
ว่าตอนนี้เนี่ยถึงไหนกันแล้วครับ
ป้าพรเหรอคะ อยู่บ้านไหมคะ
ป้าพรหนูขอมะกอหน่อยนะคะ เอามาทำกระบ้องย่อค่ะ
เอาไม่ไม่เยอะค่ะ เอาสักสองสามลูกนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ทีมสีฟ้านี่เขาละเอียดครับ
มีการโทรหาป้าพรเจ้าของสวนกันก่อนเพื่อจะไปถึงแล้วเกอร์นั่นเองล่ะครับ
ป้าพรมาขอมอกรหน่อยนะ
และนี่ก็คือป้าพรนั่นเองล่ะครับ

ก็คงต้องอย่างนั้นล่ะครับหาไม้สอยเนี่ยดีกว่าปีนเองแน่ล่ะครับ

ดีครับดีกระทุงอีกกระทุง
เยอะ เร็วไปไม่ทัน
ได้เปล่า ยังจะมาบอกว่าได้ไหมอีกเห็นอยู่แท้ๆว่าโดนหัวเนี่ยมานี่มาเก็บซะ

ป้าพรขอบคุณค่ะ
ได้แล้วนะ ไปก่อนค่ะได้แล้ว
สงสัยจะเหนื่อยจัดครับเล่นวิ่งหอบขึ้นรถกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทีมสีฟ้าเขาได้มะละกอกันแล้วนะจ๊ะทีมสีส้มล่ะได้สักลูกบ้างหรือยังเนี่ย ว้าย
จับเจ้าของสวนเป็นตัวประกันมาช่วยหากันเลยล่ะเนี่ยสงสารป้ามนเขาบ้างเถอะ
นี่ไงอยู่ตรงบ้านนี่เอง
แต่ได้ผลครับคุณผู้ชม เย้เราจะได้มะละกอแล้ว เอาไม่ถึงดิ
กระโดดเข้าไป ครับ อ้าว ถึงไหมถึงไหมเอาใจช่วยครับ เฮ้ย ไม่ถึงทำ ไงอะ ลอง เอาเอาเย่เอา
ก็ในเมื่อแถวนี้มันไม่มีไม้สอยก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวถูกแล้วล่ะครับ
แต่จะว่าไปเนี่ยปีนคล่องกว่าหมีโคอาล่าอีกนะแม่
แม่ขาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอกาสหน้าจะมาขอใหม่นะคะ จักลง

เดี๋ยวเรากลับไปทำกระบองจอกกันเลยดีกว่า

ก็ได้มะละกอกลับมาพร้อมที่จะทำเมนูกระบองจ่อห้าดาวแล้วล่ะครับ

ต้องมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
โอ้โหเดินแคทวอล์กโอ้ย
อบตมหาสนุก